จำได้ไหมช่วงโควิดเราแอบส่องซิกแพคเขาตลอดเลย

ล่าสุดเขากลับมาแล้วค่ะหล่อมากคุณผู้ชม
เนี่ยเขามีกิจกรรมเล่นเซิร์ฟบอร์ดค่ะ
เรียกว่ารักแบบหัวปักหัวปำเลยล่ะค่ะ

นี่เขาจะไปซื้อบ้านอยู่ที่ภูเก็ตเลยนะ

ตอนนี้ก็ลุยทำธุรกิจผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพของตัวเองอยู่ค่ะ
แต่บอกเลยว่าสนยุคไม่ทิ้งงานละครนะคะ
ยังทำอยู่เนี่ยอย่างเรื่องที่ไปฟิตติ้งของพี่ชอตค่ะ

เรื่องหัวใจใครฟังอาจจะหัวอกหัวอกหักดังเป๊ะ

อย่างนี้คุณสนยุคเขายอมรับนะคะว่ามีสาวคุยอยู่ศึกษาดูใจมา สองสาม ปีแล้ว
แต่ยังไม่เรียกว่าแฟนไปฟังสัมภาษณ์หน่อยค่ะ
ไม่ได้ปิดแต่ไม่ได้เปิดภูเก็ตเนี่ยผมก็ไปเล่นเซิร์ฟของผมแหละ
แล้วก็แบบมีโอกาสว่างเขาไม่มีงานก็เจอ
ก็ศึกษาศึกษากันไปคุยเรื่องเดียวกันรู้เรื่องเรามีอะไรที่ชอบเหมือนกัน
แล้วเราอยู่กันไปใช้เวลาด้วยกันเยอะแล้วเราไม่ทะเลาะกัน
เราแบบมีเวลาช่วงเวลาที่ดีก็นั่นคือสิ่งที่ผมต้องการ
ผมขอใช้คำว่าดูดูกันไปแล้วกันนะครับเดี๋ยวถึงเวลาเดี๋ยวผมบอกเอง
อะค่ะเดี๋ยวจะรอนะคะ ตอนนี้ก็อย่าเพิ่งอกหักเลยเนาะเชียร์ต่อไปค่ะ
ส่วนอีกสาวคนหนึ่งคุณผู้ชมต้องบอกว่าชีวิตดีดีล่ะค่ะ

กลับมาจากทริปฝรั่งเศสเลยล่ะค่ะแต่กลับมาปุ๊บนะคะก็มีดราม่า
ดราม่ามันอยู่ตรงนี้คุณผู้ชมนะคะหลายคนมองว่าเธอแต่งตัวไปเดินหอไอเฟล
แล้วมันโป๊เกินไปหรือเปล่าเนี่ยเออเนี่ยคือมันเป็นแบบว่าเว้าข้างอะนะ
เขาก็เปิดข้างเดียวเขาไม่ได้เปิดสองข้างก็ไม่ค่อยโป๊เท่าไหร่หรอกนะ
รวมไปถึงดราม่านะคะที่บอกว่าเป็นมือที่สามค่ะไปแย่งมาไปแย่งเพื่อนมา
กวางจะตอบว่ายังไงไปฟังทั้งหมดเลยค่ะ
มันเรื่องเก่าแล้วเราไม่ตอบดีกว่า ซึ่งเราก็พยายามให้เกียรติกับทุกฝ่าย
ด้วยการที่ว่าเราไม่ทำให้เรื่องมันใหญ่ขึ้นไปอีก
ตัวเขาก็ยืนยันกับทางเราแล้วก่อนที่เขาจะมาเริ่มกับเรา

วางคิดว่ามันเป็นสิทธิส่วนตัวของกวางนะ
คือผู้หญิงทุกคนมีสิทธิ์ที่จะแต่งตัวยังไงก็ได้

แฮปปี้เรามีความสุขเราแต่งอย่างนี้แล้วเราชอบอะ

ถ้าคุณไม่ชอบก็ไม่เป็นไรแต่เราใส่แล้วเรามีความสุข
ถ้าแบบไม่ถูกใจก็ขอโทษด้วยแต่สำหรับตัวเองอะ

เซฟเซฟมันก็เขาก็จะมีแบบว่าเขาเรียกอะไร
แปะของเขาอยู่ใช่เราก็ต้องมีบ้าง
เพราะว่าไม่อย่างนั้นก็คือโล่งโจ้งไป นะคะ ก็นานาจิตตังนะคะ ถือว่าน้องสวยพี่ก็ยินดีแล้วล่ะค่ะ ยินดีเรื่องความรักด้วย ใช่ค่ะ หลายคนก็หลากหลายความสุขของชีวิตกันไปนะคุณผู้ชม